คุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีมีหญิงสาวคนนึงไปแก้บนที่ศาลแม่หญิงทัพแก้ว
แต่จู่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
จับตาดูนะคะหญิงสาวที่นุ่งขาวห่มขาวคนนี้เธอชื่อว่าน้ำพึ่งรอดเรือนคุณชาวราชบุรี
มาทำพิธีแก้บนกับพี่สาวพร้อมกับชาวบ้านยี่สิบคน
ตรงหน้าศาลแม่หญิงทัพแก้วกุมารทองอินทนินที่วัดช่องลมพระอารามหลวง
หลังจากได้รับโชคถูกสลากินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติดก็เลยต้องมาแก้บนแบบนี้
แล้วก็มีคณะวงละครชาตรีวาสนานัตตสินราชบุรีมารำถวาย
พร้อมกับเครื่องเส้นไหว้พร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์อีกเก้ารูปมาสวดอุทิศส่วนกุศลด้วย
จู่คุณผู้ชมคะระหว่างที่นางรำกำลังร่ายรำถวายอยู่นั้น

เมื่อคุณน้ำพึ่งเนี่ยเดินไปนั่งที่กลางศาลแบบนี้คุณ
แล้วก็เสียงเนี่ยเปลี่ยนเลยจากเสียงปกติใช่ไหมยังไม่ใช่คนแก่นะ
กลายเป็นเสียงยายแก่บอกว่าให้ร้องเพลงดังร้องดังเลยดังกว่านี้อีก
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นี่ตะลึงงึงงันกันไปหมดเลยอะ
แล้วมานั่งนอนท่านี้มีลักษณะท่าทางแบบนี้
หลังจากเสียงยายแก่ปั๊บต่อมาเธอกลายเป็นเด็ก

จากเสียงคนแก่ก็กลายเป็นเสียงเด็ก
อยากกินน้ำส้มกับขนมอยากกินน้ำส้มกับขนม
ใครก็อยากกินน้ำส้มนี่ขวดใหญ่อย่างนี้ลินใส่แก้วนิดเดียวนี่หมดเลยนะ
อยากกินน้ำส้มกับขนมอะ

อร่อยจังเลย อร่อย
ชาวบ้านตกตะลึงอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมไปดูค่ะ

เหตุการณ์ยังไม่ได้จบนะคะ

กลายเป็นเสียงชายแก่

สองที่เข้าร่างน้ำพึ่งนี้เป็นเสียงเด็ก
เชื่อว่านั่นคือกุมารทองอินทนินลูกของแม่หญิงทัพแก้ว
ส่วนองค์สามที่เป็นเสียงชายแก่นั้น
เชื่อว่านั่นคือพ่อปู่ดำ
โอ้โหงานนี้มากันครบเลยคุณผู้ชมดูตามภาพของเรา

ชัดเจนซึ่งหลังจากสามองค์ประทับร่างแล้วเนี่ย
นะคะ คุณน้ำพึ่งเป็นยังไงไปฟังค่ะ

อันนั้นคือไม่รู้ตัวตอนที่ตอนที่มีประทัด ใช่ไหม

สารเจ้าแม่ทัพแก้วกุมารทองอินทนิน
มีตำนานมาจากต้นตะเคียนทองคู่
อยู่ที่วัดช่องลมมีอายุก็ประมาณแปดร้อยปีนะคะ
แล้วก็เคยถูกฟ้าผ่าหลายครั้งแต่ว่าไม่ตายนะ
แล้วต่อมาอีกไม่นานก็ยืนต้นตายเฉยเลยคุณผู้ชม
แล้วอีกแปดเดือนก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่
คือเป็นแบบนี้วนเวียนอยู่สามรอบ
อันนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมา
ตำนานของแม่ตะเคียนที่นี่ยังไม่หมดนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไปไป

นี่มันมิติใหม่แห่งการเล่าข่าว

เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะติดตามกันต่อเนื่องได้คุณผู้ชม